จุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บ

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

มึงหลอกกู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

ในในคลิปหนูเลยค่ะ แบบตัวอย่างแบบคูณๆแบบนั้นเลยค่ะ
มีขนาดห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ก็เลยแบบเลือกซื้อขนาดห้าสิบมาก่อน
เพราะว่าแบบอยากลองกินถ้าเกิดอร่อยค่อยแบบไปซื้อไซส์เจ็ดสิบอะไรแบบนี้
กลับบ้านมาหนูก็แบบเลยถ่ายเป็นแบบจะถ่ายรีวิว
เพราะว่าปกติหนูเป็นคนชอบถ่ายรีวิวอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ก็เลยแบบถ่ายดูแล้วพอถ่ายแล้วก็แบบพอตักลงไปมันก็แบบบุ๋มลงไปเลยอะค่ะ
ข้างล่างมันก็แบบโล่งๆก็เลยแบบเปิดออกมาดูก็คือข้างใต้เป็นกลวงๆหมดเลย
ลองดูเพราะว่าแบบมันน่ากินดีอะค่ะที่เขาแบบโฆษณาหน้าร้านก็คือเป็นเหมือนในภาพเลยอะค่ะ
เป็นแบบพูนๆอย่างนั้นเลยก็เลยแบบ ดูคุ้มดีก็เลยแบบอยากลองซื้อมาลองทานเฉยๆค่ะ
ไม่หรอกเขาก็แบบใส่มาเต็มๆหรือไม่เขาก็ควรจะเปลี่ยนภาชนะให้มันแบบเป็นรูปทรงแบนๆอย่างเงี้ยห้าสิบบาทก็ขายได้
แต่ว่าแบบอาจจะขายถูกลงมาหน่อยอะไรแบบนี้คือเขาเขาทำราคาเขาทำมาแบบเต็มถ้วยแบบ
ให้มันดูเหมือนเต็ม มันก็แบบรู้สึกว่าเหมือนโดนหลอกอะค่ะ ก็ไม่อยากให้ผู้บริโภคคนอื่นโดนหลอกเหมือนกัน ก็เลยแบบถ่ายเป็นอุทาหรณ์ด้วยค่ะ